ขอพลังโซเชียลช่วยกันล่ากระบะแต่งซิ่ง

เฉียวชนจักรยานยนต์ของคุณป้า

กระบะคันนี้ขับรถหลบหนีไปนะครับ

เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน

กล้องหลังรถของพลเมืองดีจับภาพไว้ได้

หักขวาแล้วก็ไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์จนล้ม

หลังจากคนขี่รถจักรยานยนต์ล้ม
คนขับรถกระบะนะไม่ลงมาดู
เร่งเครื่องทับร่างคุณยายที่ขี่รถจักรยานยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบ้านสันดรเทคโนโลยีบ้านครูนะครับ

เหตุการณ์นี้ทำให้คุณยายที่ขี่รถจักรยานยนต์
ก็คือคุณยายบัวจันคำจิอายุหกสิบสี่ปี

เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณห้าโมงครึ่งเย็นของเมื่อวานนี้
หลานชายผู้ตายขอความร่วมมือคนในโซเชียล

เห็นทั้งรถเห็นทั้งคลิป
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่ว่ารถก็อยู่ในสภาพเครอะแบบนี้หน่อยนะครับ
ลักษณะรถด้านหน้าซ้ายแล้วก็ขวาสีดำนอกนั้นสีขาว
ฝากระบะท้ายมีสติ๊กเกอร์เขียนว่ากระบะซิ่งเชียงใหม่
ใครเนี่ยที่พบเจอกระบะคันนี้นะครับให้ติดต่อมาที่สถานีตำรวจสภ.นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับ
ซึ่งพลเมืองดีที่สามารถบันทึกคลิปเหตุการณ์เอาไว้ได้บอกว่า
หลังจากคนขับทับคุณยายอย่างไม่ใยดีเลยคุณ
เขาบอกแบบนี้จังหวะนี้ก็ขับออกมาจากโรงงานแล้วก็ขับหลบหนีไป
มีรายงานเบื้องต้นนะครับว่าคนขับกระบะแต่งซิ่งคันนี้พร้อมเพื่อนรวมสามคนเนี่ย
ไปนั่งดื่มเหล้าที่ร้านไม่ไกลจากโรงงาน
แล้วก็ขับรถมาส่งเพื่อนที่โรงงานแห่งนี้
มาเฉียวชนรถของคุณยายบัวจันทร์จนรถของคุณยายล้ม
แล้วก็ยังทับคุณยายบัวจันทร์จนเสียชีวิตนะครับ
หลักฐานชัดเจนขนาดนี้เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะได้ตัวคนขับรถกระบะไม่ยากนะฮะ